รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณแม่สารณีครั้งที่แล้วนะฮะ
ไม่มีสมาธิจะเล่นอะไรทั้งนั้นเลย

ว่าถ้าได้แสนหนึ่งหกหมื่นอยู่ที่ขา

รักษาแม่น่าจะสักสองหมื่นครับ

เฮ้ย จะได้บวชไม่ได้บวชอยู่ที่
ผักบุ้งร้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับเรามีนัดกันนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกฟ้าร้องน้ำท่วมแผ่นดินไหวลูกเห็บตกนะครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยของเรา
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมมั่นใจได้แน่นอนคือ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
คุณร้องได้ครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
คราวที่แล้วนะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
เป็นเด็กหนุ่มก็เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นทีเดียว ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่

พรบเขาบอกว่าจ่ายในช่วงรักษาครับ

เลยอยากจะเอาเหล็กออกแต่ไม่มีเงินครับ

ช่วงไหนที่หักครับ ข้อเท้า ช่วงนี้ครับ ตาตุ่มถึงนี่เลยนะเกือบถึงหัวเข่า
เท้าถึงหน้าแข้งเลยกลางหน้าแข้งเลยแล้วพอ

ก็ไม่สามารถทำงานได้ครับ
ทำงานหนักนี่ไม่ได้เลย ถ้าเอาเหล็กออก เคย

นี้เขาก็อยู่กับเราในรายการแล้วนะครับขอต้อนรับน้องผักบุ้งนะครับหนุ่มขาเหล็กผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตากรรมครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผักบุ้งครับ ก็ ต้องให้น้องผักบุ้งนั่งนะครับ
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น้องเขาคือยืนได้ไม่นาน วันนี้ มากับครอบครัวเหมือนเดิมครั้งที่แล้วคุณแม่มาด้วยแต่ว่าคุณแม่ความดันขึ้นนะก็ไม่สามารถมา

ก็เลยต้องให้พักแต่วันนี้อาการคุณแม่เป็นไงดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะนะ ครับดีขึ้นเยอะครับ

เชียร์ได้ด้วยนะคะขอต้อนรับครอบครัวของน้องผักบุ้งด้วยนะคะ
คุณพ่อบุญยังคุณแม่สาลินีแล้วก็น้องผักกาดแล้ว
ลุงสุรพลค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เป็นไงคุณแม่ อาการเป็นไงคะดีขึ้นยัง ครั้งที่แล้วเป็นไง ดีขึ้นเยอะค่ะ
ก็มันมึนงงอะค่ะมึนหัว
นั่งไม่ได้เลยเห็นบอกต้องนอนที่โซฟาเลย

พกยามา จ้ะต้องให้แฟนไปซื้อค่ะ

เขาดื้ออะไรกับคุณแม่บ้างคะผักบุ้งเนี่ย
ก็สนตามภาษาเด็กค่ะ
เขามีกรอบวีรกรรมอะไรมั้งคุณแม่?

ถีบจักรยานยกล้อหงายท้องอะค่ะ

ครั้งที่แล้วเรื่องนี้เล่าให้ฟังแล้ว

แล้วมีอะไรอีกที่วีรกรรมที่ประทับใจคุณแม่
พ่อเขาได้ปลายปักกระเป้ามา

แล้วก็ตรงหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เขาก็รู้ว่าเขาก็ยังแบบเหมือนคนดื้อ

แล้วพิษของปลาปลากระเป้าส่งผลยังไงกับเขาไหม
ก็ต้องไปเย็บไม่ไม่เป็นไร

แล้วพอโตมาเนี่ยเขาก็ยังดื้อเหรอครับคุณแม่?
ก็ไปไปบ้านเพื่อน
ไปยังไงไม่ไปให้นกจิกตาอีกก็ไม่รู้ โอ้โห

ผมไปดูวันที่กงไปก้มดูมาใกล้
มันคงจะเห็นว่ากลิ้งไปกลิ้งมาก็โดดจิกเลยครับ
แล้วเจ็บไหมเจี๊ยกเลยเหรอลืมตาไม่ได้อยู่กี่วัน
ประมาณสามวันนะครับ โอ้โหตาเกือบบอดคุณแม่ นะมี

มีมาไม่นานก็หมากัดนิ้ว

ก็ไม่ขาดถ้าเข้าเป็นรูโบ๋
เปล่าครับมันจะเอาจักรยานผม

ถ้าเองไม่ส่งจักรยานมาให้ข้าข้าจะงับ

กับรถ ไม่รู้ทำไมนะ หมา เห็นจักรยานไม่ได้ต้องวิ่งไล่กัด
แต่จริงมันกัดไม่ได้หรอกนะถ้าเราไม่จอด

เร็วไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม่มีกำลัง

แล้วผักบุ้งทำไงหลังจากหมางับเราแล้วอะ
ผมก็ปั่นกลับมาบ้านให้แม่พาไปฉีดยา
ขณะนี้เนี่ยในร่างกายของผักบุ้งก็มีเชื้อปั๊กเป้าเชื้อนก
เชื้อหมา มีอะไรอีกไหมคะคุณแม่ หมดนะ หมดนะนอกจากความซนแล้วเขา สามเชื้อเข้าไปแล้ว หมดแล้ว
มีอาชีพอย่างที่ทราบกันดีครั้งที่แล้วเราคุยกันว่าผักบุ้งเขามี
ชีพงมหอยแต่ว่าไม่ได้เป็นอาชีพเดียวของเขาคุณผู้ชมค่ะมีอาชีพอื่นด้วยทำอะไรอีกนอก
จากงมหอย เป็นมรรคทายกครับเป็นสัปเหร่อเป็นเณรหน้าไฟ ครับ หนึ่งมรรคทายก ก็เวลาจัดงานมีอะไรก็จะเป็นคนจัดการนำสวดนำอะไรอย่างนี้ ครับ
สับปะเลอด้วย แล้วก็เป็นเนรหน้าไฟคือรับจ้างบวชหน้าไฟ ครับแล้วก็เป็นคนเป็นคนตรวจเช็คห้องเย็น
นะครับโรงเย็นของแช่ศพอะ เช็คระดับความเย็นครับ ควบรวมกิจการเกี่ยวกับงานศพว่างั้น

แล้วตัดสายสิน ผักบุ้งมาตาสังอะคนตายไม่กลัวหรอ?

คาถามีคาถาไหมไล่คาถา มีครับธรรมังจุติ สังฆังจุติครับ

ผักบุ้งทำมาแล้วทั้งหมดกี่เคส ห้าสิบครับ
โอ้โห ไม่ใช่เล่นนะอันนี้มืออาชีพนะ
ก็เป็นอาชีพหนึ่งอันนี้คือหนึ่งในสามคือสับปะเลอ
มรรคทายกก็คือทำอะไรมั่ง นำสวดครับ
นำสวดอ้าวญาติโยมสวดตามอ้าวเสร็จจัดการถวายสังฆทานอะไรเป็นคน

เสร็จเอาศพเข้าโรงเย็นเราต้องดูแลโรงเย็นยังไง
เช็คระดับความเย็นครับ ว่าความเย็นเท่านี้พอไหม ศพจะเน่าจะขึ้นอืดไหม
แต่ว่ามีอีกอันหนึ่งอันนี้มันทำควบกันได้ด้วยเหรอรับจ้างบวชหน้าไฟเนี่ย

งานไหนเราบวชหน้าไฟ เราจะมาเป็นสับปะเลอได้ไหม
ได้ครับแต่เป็น มรรคทายกไม่ ได้ ได้ ไม่ ได้แล้ว รายได้เป็นยังไงประ อ่า

บาททั้งงานเลยตั้งแต่เริ่มเริ่มสวด
จนเผาเนี่ย ก็บางทีก็สามวันบางทีก็เจ็ดวันครับ
สูงสุดได้สามร้อยอย่างต่ำสุด ต่ำสุดก็ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยครับ
แต่ว่าเราก็อยู่ช่วยงานเขาตลอดจนกว่าจะเผา
ก็อยู่ที่วัดเลยกินอยู่ที่นั่นเลย
ก็กึ่งเป็นจิตอาสาเนาะคุณป่าเนาะ
พี่ก็อนุโมทนาบุญนะให้ผักบุ้งนะ
ขอให้บุญที่ผักบุ้งได้ทำนะช่วยเหลือผู้ที่เสียชีวิตให้ไปสู่สุขติ
ขอให้บุญกุศลนั้นเกื้อหนุนผักบุ้ง
ผักบุ้งมีชีวิตที่ดีจิตใจที่ดีนะครับ
เรียนดีแล้วก็ได้งานดีทำช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะ
คุณแม่ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ในส่วนที่เขาทำตรงนี้คุณแม่เห็นว่าไงบ้าง

เวลาเขาอ้อนเขาจะอ้อนยังไงบ้างคุณแม่?
ก็อยากจะได้รถได้อะไรเขาก็ ขอค่ะ

เขาบอกว่าอยากจะออกรถเครื่องละคัน
บอกแม่ยังไม่มีตังค์เลยลูกว่างั้น

ไหนลองบอกซิเวลาอ้อนแม่สมมุติอยากได้มอเตอร์ไซค์

แม่ครับผมอยากได้มอเตอร์ไซค์ครับ

เพราะที่ที่ผมเรียนกลับบ้านห่างกันประมาณยี่สิบกิโล

ตอนนี้ก็มาถึงเป้าหมายนะครับ

ก็ตั้งเอาไว้ แปดหมื่นบาท ครับ
บาทนั่นก็คือจะเอาไปเป็นค่ารักษาขาตัวเอง
เอาเหล็กออกซึ่งตอนนี้เอาออกได้แล้ว ครับ

มาวันนี้ความมั่นใจดีขนาดไหน
ครั้งนี้แม่มานั่งให้กำลังใจด้วย

ผ่านไปแล้วสี่เพลงได้ไปแล้วหกหมื่นบาท
ตัวช่วยทั้งสามตัวใช้ไปแล้วหนึ่งตัวช่วย
ตอนนี้เหลือตัวช่วยอีกสองตัวช่วยที่จะใช้ได้

เพลงนี้ก็คือแปดหมื่นบาทตามเป้าเลย
ถ้าทำได้ร้องเพลงนี้ถูกหมด
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามาเลย

ครับ เคยร้องสักครั้งหนึ่งไหม
เคยครับแต่ก็นานแล้ว นานแล้ว
ความมั่นใจในเพลงนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวช่วยยังอยู่อีกสองตัวนะครับ
ถ้าอยากจะหยุด
ก็รับหกหมื่นบาทแล้วไม่ต้องแข่งต่อ
ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
ผักบุ้งครับผักบุ้งจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้สู้
ลงว่าสู้ครับสู้
ตัดสินใจสู้นะครับ เพื่อที่จะคว้าแปดหมื่นบาท

แผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ
เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นคือแผ่นที่หกนะครับ

ผักบุ้งครับตกลงจะเลือกแผ่นไหนครับ

มาดูกันนะครับแผ่นที่สี่ตัวช่วยของผักบุ้งในเพลงที่ห้านี้ก็คือ

ย

คนมีพิษพิษอยู่ในร่างกายมากมายหลายพิษ

ด้วยพลังของสุนัข

ตอนนี้ทำอย่างที่อยากได้

โอ้โหนี่ได้แล้วแปดหมื่นบอกอะไรแม่หน่อยเร็ว

บอกแม่เลยที่เราอยากจะพูดกับแม่
แม่ครับเดี๋ยวเตรียมตัวรักษาได้ครับ

ไม่มีสมาธิจะเล่นอะไรทั้งนั้นเลย

แต่เพลงหน้าเพลงที่หก

ผักบุ้งฝันให้พี่เป๊กฟังหน่อย

จะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรามั่ง

อีกสี่ทำอะไร?

การบวชจะทำให้พ่อแม่รู้สึกยังไง?

พ่อแม่ทุกคนก็อยากเห็นชายพระเหลืองลูกแหละ

แต่ว่าการบวชก็ต้องใช้เงินพอสมควร

เงินหนึ่งแสนบาท

ก็มาถึงเพลงที่หกครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

เราไปฟังอินโทรเพลงที่หกพร้อมกันเลย

มูลค่าหนึ่งแสนบาทเป็นไง
เห็นเปิดมาช่วงแรกยังงงอยู่
พอมากีต้าลีดขึ้นแต้วก็หน้าตาดูเปลี่ยนไป
ได้ไหมครับ เฮ้ย ได้ครับ ได้นะ
ตรึกตรองดูให้ดีเพลงนี้ร้องล่าสุดเมื่อไหร่

ที่ร้องอยู่บ่อยนี่ร้องแบบถูกต้องทุกคำด้วยใช่ไหม
ถูกไหมถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นเลย
เพราะว่าผักบุ้งอย่าลืมนะครับตอนนี้มีตัวช่วย
เหลืออยู่ในคลังแสงของผักบุ้งอีกหนึ่งตัวยังไม่ได้ใช้
ในนั้นยังมีร้องเพลงเก่งของตัวเองอยู่นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีลองลงมาจากข้ามเพลงนี้ไปเลย
เอาละครับผักบุ้งฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หก
มูลค่าหนึ่งแสนบาทผักบุ้งจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ

ตอนนี้นะครับผักบุ้งเลือกไปแล้วคือแผ่นที่สี่

แผ่นที่สองก็คือ

แม่

คู่ ผักบุ้ง

สู้ครับ เอามา เอาละครับ

ค
เป็น

กัน ลำบา

เมื่อ
เจอปัญหา

ใจ เติมไฟ

ดังไฟ เป็น

คนมองอย่า

พาย

ด่วนลาเมื่อ

ร้อง